เอาล่ะคุณผู้ชมแต่อีกหนึ่งเรื่องที่เราก็ต้องระมัดระวังตัวเอง
หันกลับมาดูตัวเองกันให้ดีนะคะสำหรับเรื่องของอุบัติเหตุค่ะ
ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลเราก็ต้องเฝ้าระวังกัน
เพราะอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นหลายพื้นที่แล้วนะคะไปดูกาลสินก่อนเลยคุณผู้ชมค่ะ
มีเหตุการณ์รถเก๋งเสียหลักข้ามเลนไปชนรถอีกสองคัน
มีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ เหตุเกิดบริเวณแยกทางเข้าเทศบาลตำบลโพนทอง
ทางหลวงหมายเลขสิบสองถนนสายกาลสินสมเด็จค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งนำตัวคนเจ็บรวมสี่คนที่ติดคาซากรถออกไปส่งโรงพยาบาลนะคะ
สอบถามเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะคะก็รู้มาว่า ก่อนเกิดเหตุ
จนทำให้มีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะคะ ยังคงอยู่ที่กาฬสินธุ์ค่ะ
ยังมีอีกหนึ่งเหตุการณ์นี่ค่ะเป็นรถกระบะเชฟโรเลตสีแดง
จอดกีดขวางการจราจรอยู่บริเวณแยกป่าไม้กลางเมืองกาลสิน
โดยกู้ภัยต้องช่วยกันอำนวยความสะดวกด้านการจราจรเพื่อป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อนค่ะ
ถามคนขับรถทั้งสองฝ่ายก็รู้ว่ารถกระบะสีแดงเนี่ย
ขับมาจากแยกธีรวัตรกำลังจะเลี้ยวไปทางวงเวียนโปรงลาง
ส่วนรถเก๋งก็มาจากแยกเทคนิคมุ่งหน้าไปทางแยกธีรวัตรค่ะ
ทีนี้ตอนเกิดเหตุสัญญาณไฟจราจรมันเป็นไฟเหลืองกระพริบค่ะ
เชื่อว่ารถทั้งสองคันอาจจะมองไม่เห็นกันก็เลยพุ่งชนกันอย่างจัง
เพราะดีนะคะอุบัติเหตุครั้งนี้ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บเลยค่ะ
ที่กาลสินยังไม่จบนะคุณผู้ชมยังมีอีกค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งช่วยเหลือผู้บาดเจ็บซึ่งนอนอยู่ริมถนนก่อนนำส่งโรงพยาบาล
สอบสวนทราบว่าเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างขายโรตี
อุปกรณ์เนี่ยกระจายเกลื่อนเต็มถนนเลยค่ะ คือเขาขับเขาขี่ไปชนกับรถกระบะ
ที่เจ้าของจอดเอาไว้หน้าบ้าน คนเห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังนะคะว่า
รถจักรยานยนต์พ่วงข้างขายโรตีคันนี้เนี่ยมาจากทางแยกเรือนจำ
ตรงไปที่แยกประปาพอถึงที่เกิดเหตุเหมือนรถคันนี้จะเสียหลักค่ะ
พุ่งขึ้นไปชนกระบะที่จอดไว้หน้าบ้านจนได้รับความเสียหายนะคะ
ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะ นี่คือนายกรินพลศรีวงศาวัย สี่สิบเก้า ปี
นอนได้รับบาดเจ็บอยู่ข้างทางตรงทางลงสะพานคลองอ้อมถนนเทพรัฐ
บางนาตราดกิโลเมตรที่ สี่สิบห้า ช่องคู่ขนานขาเข้ากรุงเทพนะคะ
อาการเนี่ยมึนเมาอย่างหนักเลยค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องปฐมพยาบาลก่อน
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลบางประกงเบื้องต้นรู้แค่ว่านายกรินคนนี้
กำลังขี่รถจักรยานยนต์จะกลับที่พัก แต่เพราะเมาอะค่ะ
ก็เลยทำให้รถเสียหลักแล้วล้มลงข้างทางแล้วมีคนผ่านมาเห็น
ก็เลยโทรแจ้งกู้ภัยแจ้งตำรวจเข้ามาช่วยเหลือนะคะ ยังอยู่ที่ฉะเชิงเทราค่ะ
เจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือนายวัชิรัตทองดาดวัยยี่สิบสองปี
นอนบาดเจ็บอยู่กลางสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง อยู่ถนนเทพรัตน์กิโลเมตรที่ ห้าสิบ
ช่องทางด่วนขาเข้าชลบุรี นายวัชิระคนนี้เนี่ยเขาขี่รถไปเที่ยวกับเพื่อนช่วงปีใหม่ในพื้นที่ภาคตะวันออก
แล้วพอมาถึงที่เกิดเหตุปรากฏว่ารถมันเหินคอสะพานค่ะ
ก็เลยเสียหลักและพลิกคว่ำถลายไปไกลเกือบหนึ่งร้อยเมตร
โชคดีมากนะคะรถที่ขับตามหลังมาเขาเบรกทันก็เลยไม่ถูกชนซ้ำซ้อนค่ะ
ต่อกันที่ปฐุมธานีเลยนะคะสภาพรถกระบะที่ด้านหน้าเนี่ยพังแตกยับเยิน
กระจกแตกคนขับก็บาดเจ็บเพราะว่าไปพุ่งชนบ้านในซอยวัดไพร่ฟ้าในตำบลบางเดื่ออำเภอเมืองค่ะ
เสาหักไปหนึ่งต้นประตูเหล็กบานเลื่อนรั้วลวดหนามต้นมะม่วงต้นกล้วยเสียหายทั้งหมดเลยนะคะ
นายสิทธิชัยนาครักษาเจ้าของบ้านเนี่ยเขากำลังรดน้ำต้นไม้อยู่
อยู่ก็มีรถคันนี้ค่ะขับมาด้วยความเร็วพุ่งชนใส่บ้านเขาเฉยเลย
นายสิทธิชัยเองบอกบุดหวิดเกือบถูกรถชนเหมือนกันนะเพราะว่าระยะห่างที่รถพุ่งเข้ามาเนี่ย
แค่เมตรเดียวเท่านั้นเอง ส่วนปิดท้ายกันนะคะสำหรับอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่สุโขทัยค่ะ
เจ้าหน้าที่เร่งใช้เครื่องตัดถ่างนำตัวผู้บาดเจ็บที่ติดอยู่ในรถกระบะ
เป็นผู้ชายสองคนและผู้หญิงหนึ่งคนออกมานำส่งโรงพยาบาล
ก่อนผู้บาดเจ็บผู้ชายคนหนึ่งจะเสียชีวิตนะคะ โดยอุบัติเหตุนี้เป็นอุบัติเหตุรถเสียหลักตรงทางโค้ง
กับต้นไม้ข้างทางริมถนนบริเวณสามแยกบ้านทุ่งรวงทองตำบลบ้านซ่านในอำเภอศรีสำโรงค่ะ
ทั้งสามคน เอ่อ ทั้งสามคนนี้เนี่ยกำลังจะเดินทางไปเยี่ยมญาติที่โรงพยาบาลศรีสังวรนะคะ

ไปดูสรุปการเกิดอุบัติเหตุในช่วงเจ็ดวันอันตรายกันหน่อย
ผ่านไปแล้วเก็บข้อมูลมาสามวันนะครับ
ของศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุ
ทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
สรุปการเกิดอุบัติเหตุ
ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมคุณผู้ชม
วันที่สามของการรณรงค์เจ็ดวันอันตราย
เกิดอุบัติเหตุหกร้อยสี่สิบสามครั้ง
มีผู้เสียชีวิต แปดสิบสาม ศพและบาดเจ็บ หกร้อยหกสิบเจ็ด คน

แล้วก็ขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะฮะ
และรถจักรยานยนต์เป็นภานะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุด
เมื่อไปรวมอุบัติเหตุสะสม เจ็ด วันระหว่าง ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ธันวาคม
เกิดขึ้นมาแล้ว หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม ครั้ง
มีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน แล้วก็บาดเจ็บ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ คนครับ
ส่วนมาตรการดื่มไม่ขับจับยึดรถ
วันที่ผ่านมายึดรถได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด คัน
และส่งตัวผู้ที่ทำผิดดำเนินคดีตามกฎหมายดูสิฮะ
กับอีกสี่ร้อยเก้าสิบสองคน

คนนี่ปีใหม่ไม่มีความสุขนะครับ
ก็ต้องไปดำเนินเรื่องของคดีความต่าง
อย่าเสี่ยงกับการโดนยึดรถเลยนะคะ

ถ้ามีแอปพลิเคชันเสริมอะไร
เรียกเถอะค่ะนั่งแท็กซี่เถอะค่ะจะได้ไม่ต้องขับรถส่วนใน พื้นที่ที่เขาไม่มีอะไรแบบ ใช่ครับ
จนส่างเลยค่ะแล้วค่อยกลับบ้าน ถ้าคิดว่าจะดื่มไม่ต้องขับรถไป

คือบางทีพื้นที่ต่างจังหวัดไม่มีแท็กซี่
ไม่ได้มีแอปพลิเคชันต่างที่จะเรียกให้คนมารับได้

แล้วค่อยกลับบ้าน ระวังกันด้วยข่าวดาวนะฮะ